ด เป็นเฮือนเป็นงัวควายไปหมด เป็นเฮือน ตู้เย็นพัดลม หมดแล้ว

กังวลแล้ว เออ พอ อืม พอ โอเค เอาบอกไปเลยบอกไปเลย

หู้

สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ

สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อัน

โมงกันแท้นำค่ะ พวกพวกเจ้าบ่ฮู้เลยบ่มีไผแจ้งเลยบ่ เจ็ดโมง เจ็ดโมง

รือว่าจังได๋หั้นนะ ต้นน้ำมาก เขาหันประกาศแล้วแต่ว่า ประกาศตอนตอนแรกว่าน้ำที่ ไล่ เขาประกาศว่าแนวใด จะปิ้ง
สิปล่อยระมัดระวัง มีแต่ว่าปล่อยซื่อๆเนาะ เฮาก็คือว่าน้ำมันปล่อยแบบท่วมธรรมดาก็เลยเมียนเครื่อง เออบ่ เออ น้ำก็ได้กันหนึ่ง

คนเฒ่าเอาคนเฒ่ากับเล็กน้อยผู้สูงๆสู้ไป

หักหมดแต่ตู้ใหม่บางแง่บางแง่ก็ยังหักไปไป
นั่งกับบ่ยัง

ตอนต่อไป

ตอนต่อไป

ตอนต่อไป
ตอนต่อไป
ตอนต่อไป
ตอนต่อไป

ตอนต่อไป

ตอนต่อไป
ตอนต่อไป

ตอนต่อไป

ตอนต่อไป